ที่คลองหลวงเมื่อวานนี้นะคะมีการจับกลุ่มคดียาเสพติดเหมือนกัน
เป็นการขยายผลแล้วก็จับกลุ่มได้ผู้ต้องหาในสามคน ครับ
หนึ่งในสามคนนี้เป็นคุณยายนะคะอายุถึงเจ็ดสิบห้าปีแล้วนะคะ
คุณยายรับสารภาพว่าที่ทำลงไปเพราะว่าจะนำเงินจากการขายยาบ้า
ไปรักษาสามีที่ตอนนี้เป็นโรคอำมพลึกอยู่นะคะ
ทหารฝ่ายปกครองและก็ตำรวจสภคลองหลวงปฐุมธานี
เขาไปจับนางทองคำรอดดำรงหรือว่ายายทุมอายุเจ็ดสิบห้าปีแล้วนะคะ
อยู่ที่ตำบลคลองสี่พร้อมของกลางเป็นยาบ้าคุณยายมีสิบเมตร
ซุกซ่อนอยู่ตามจุดต่างหลังจากมีสายลับของทางการ
เขาแจ้งว่ายายทุมจำหน่ายยาเสพติดให้กับวัยรุ่นที่อยู่ในพื้นที่ใกล้นี่แหละ
และจากการสอบสวนยายทุมรับสารภาพนะคะ
บอกว่าซื้อยาบ้ามาจากวัยรุ่นคนหนึ่งย่านคลองห้า
เอามาขายต่อนำกำไรไปดูแลสามีที่ป่วยเป็นอำมพลึกฟังเสียงคุณยายค่ะ
ทีละสองร้อยสามร้อยลูกค้ายายนี่มาจากไหน ส่วนมากเขาวิ่งรถมา จากในคลองมั่ง คือเขามาปุ๊บเขารู้เลยว่าตรงนี้มี
ยายตรงนี้ขายรู้เลย รู้กันเลย ใครมาซื้อก็ได้ยายขายหมดเลย โหยายไม่กลัวโดนตำรวจจับเหรอครับเนี่ย ยายทำนานหรือยังครับ จ้ะถ้ามี ก็กลัว เพิ่งจะทำ ฉันอยู่กับตาสองคนฉันไม่มีกินมีใช้ฉันก็ทำ หลังจากที่จับกุมยายทุมแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่ขยายผลต่อไปค่ะจับกลุ่มได้อีกหนึ่งคน
นายมานพมีสาลาหรือว่า เอ็กซ์ ค่ะโดยเมื่อนายมานพเห็นเจ้าหน้าที่
พยายามวิ่งหลบหนีเลยนะคะไปที่หลังบ้านแต่ว่าไม่ทันนะคะ
ตำรวจก็รวบตัวไว้ได้พร้อมของกลางยาบ้าห้าสิบเอ็ดเมตร
ไอซ์อีกสามกรัมบรรจุอยู่ในถุงแบบซิปล็อก
ปิดเปิดแล้วก็ซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าถือสีดำอีกด้วย
หลังจากจับกลุ่มนายเอ็กซ์ขยายผลไปอีกหนึ่งคนค่ะ
ไปสู่การจับกลุ่มตัวนายสมหมายโพเงินจับได้ที่บ้านพักอยู่ที่หมู่ที่เก้าคลองสี่นี่แหละ
และจากการตรวจค้นพบยาบ้า สิบสี่ เมตรค่ะบรรจุอยู่ในซองซิปเหมือนกัน
ซุกซ่อนบนหลังคาด้านหลังห้องพักก็มีอยู่ที่ชั้นสองนะคะ
โดยนายสมหมายเขาสารภาพว่าตนเองเป็นเพียงผู้กระจายยาบ้าในพื้นที่
ในตำบลคลองสี่เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวทั้งหมดนะคะ
ไปสอบสวนเพิ่มเติมขยายผลหาผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
และนำตัวมาดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไปค่ะ ครับ